ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเหมือนกัน
เวลาที่เราจะนั่งเก้าอี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเป็นเก้าอี้ซ้อนกันเราก็จะหยิบเก้าอี้ตัวแรกนั่นแหละ
ออกมานั่งค่ะแต่ต้องดูให้ดีนะว่าเก้าอี้ตัวนี้สมประกอบหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ

เก้าอี้มันขาไม่ครบ

มาก็คุณชนะก่อนเลยค่ะคุยกันก่อนเลยได้ตามสะดวกเลย

เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงเพราะว่าเนี่ยเก้าอี้สีน้ำเงินที่เป็นเก้าอี้พลาสติกเนี่ย
เวลาวางเรียงซ้อนกันแล้วเราเนี่ยก็มักจะหยิบตัวบนตัวบนสุดมานั่ง
คราวนี้ด้วยความที่กำลังสนใจเพื่อนที่กำลังตั้งวงคุยกันอยู่ก็ไม่ทันจะได้ดูว่าเก้าอี้นั้นมันประกอบสมบูรณ์ดีหรือเปล่า
เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามดูเหตุการณ์นี้แล้ว

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะคะคุณน่าจะรีบ
แต่จากเหตุการณ์แล้วคุณพี่น่าจะมีวิชาพอสมควร
เพราะว่าแกหงายหลังดาลาวดรอฟิกแฟค

แล้วก็มีความสามารถออกมายืนคะแนน